เรื่องของการแก้ไขปัญหาผีน้อยนะครับ

นั่นก็คือแรงงานผีหรือว่าคนผี
ก็คือคนที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ
เมื่อวานนี้กระทรวงแรงงานเดินหน้าออกสามมาตรการสำคัญ
ในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เปิดเผยภายหลังการประชุมหาบรือแนวทางการป้องกัน

ถูกหลอกลวงและลักลอบไปทำงานที่เกาหลีใต้
หลังจากมีการเผยแพร่ข่าวของคนไทย สามร้อย กว่าคนนะครับ
ที่ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเกาหลีใต้
ปฏิเสธการเข้าเมืองและกักตัวไว้ที่สนามบินอินชร

ก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มคนที่จะไปลักลอบทำงานหรือเปล่า

ที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวทั่วไปโดนกักไว้หมดเลยนะครับ
เรื่องต้นกระทรวงแรงงานวางแผนรองรับคนไทย

และเตรียมการบริหารจัดการแรงงานไทยไปเกาหลีใต้
เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงไปทำงานใน สาม ประเด็นนะครับ

ต้นจากการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทย

ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมือง
บริการจัดหางานเพื่อคนไทย
แล้วก็สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ อันนี้คือมาตรการที่หนึ่งนะครับ

ลดระยะตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
จากสามสิบวันเป็นไม่เกินสิบห้าวัน
ขอเพิ่มโคต้าจะส่งแรงงานไทยไปเกาหลีใต้
จาก ห้าพัน คนเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
รวมถึงขยายระยะเวลาการทำงานจากเก้าปีแปดเดือนเป็นสิบสี่ปี
ก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพอาชีพแรงงาน

เน้นการป้องกันการลักลอบไปทำงานในเกาหลีค่ะ
โดยประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชน

ระงับการเดินทางผู้มีพฤติกรรมลักลอบ
รวมทั้งนายหน้าที่ผิดกฎหมายทั้งหมดด้วยนะคะ

แล้วก็มีการออกสามมาตรการเร่งด่วนออกมาอีกนะครับ

ไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

เข้มงวดที่ด่านตรวจคนหางานนะครับ

สายสืบออนไลน์ในการตรวจสอบนะครับ

โดยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเดินทางไปทำงาน

รวมถึงการถูกขึ้นบัญชีดำจากเกาหลีเขา

ราว ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท

ราว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อย คน

กว่า สองหมื่นสองพันหกร้อย คนเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็พำนักอย่างผิดกฎหมาย
ที่เหลือก็คือแสนสี่คุณ

ประมาณแค่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย คนเท่านั้น
ก็ต้องเป็นปัญหาใหญ่ในการแก้ไขร่วมกัน
ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ต่อไปนะครับ